ไปดูข่าวความคืบหน้านะครับ

หนุ่มฆ่าชิงทรัพย์ร้านชำ

คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานน้องน้ำแข็งเล่ามั้ง
เล่าที่บอกว่าแบบไป ฆ่าคุณตาใช่ไหม อ่า อ่า

นี่แหละครับสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา

ร้อยตรีศักดิ์ชายพัดจ้อย
หรือว่าลุงเภยอายุเจ็ดสิบสามปี
ท่านเป็นทหารเกษียณอายุราชการนะ

ตรงนี้คือริมถนนสะดูสะพานหินหมู่๕
ตะบนขออภัยอำเภอนาดี

คือมูลค่าเนี่ยเป็นแสนว่างั้นเถอะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากพบแผลแตกขนาดใหญ่ที่หัวของท่าน
นอนหมดสติอยู่จมกองเลือดอยู่เลย

คนเจ็บไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ

แล้วก็ที่จับได้เพราะว่าแกะรอย

ที่จับภาพคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์
จอดที่หน้าร้านช่วงเที่ยงคุณผู้ชม

ซึ่งกล้องวงจรปิดในร้านก็จับภาพได้อีก
คนร้ายนี่ถือเหล็กคุณผู้ชมดูดูดูดู

แล้วที่เลื่อนตู้ไอศกรีมเมื่อสักครู่นี้คือ
เลื่อนให้บังนะครับ

คือจะบังตาไม่ให้คนข้างนอกมองเห็นว่างั้นเถอะ

ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดเวลาเจ็ดนาทีด้วยกัน

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายอุทธร
นี่แหละไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ญาติพี่น้องผู้ตายมายืนดูเขาบอกเกือบร้อย
เกือบร้อยคือถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เยอะ

ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เยอะอะไรจะเกิดขึ้นดอมน้ำแข็ง

แล้วท่าทางเป็นร้านชำด้วย

นะนางสาวน้ำฝนครับลูกของผู้ตาย
เล่าบอกว่าพ่อถูกทำร้ายรุนแรงมาก
กระโหลกร้าวเลยกรามหัก

ครั้งอยากจะให้ลงโทษให้ถึงที่สุด
แล้วอยากจะให้พาตัวมาเอามาทำไมอะ
ให้มาขอเข้ามาศพพ่อของเธอ

ทำไมทำกับพ่อของเธอได้ถึงขนาดนี้ฮะ
ตำรวจสพนาดีเนี่ยตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมครับ
ก็ถ้าดูประวัติแล้วก็ไม่น่าแปลกใจ

นายคนนี้ดอมคุณผู้ชมน้ำแข็ง
ก่อเหตุปล้นฆ่ามาแล้ว ติดคุกมาสี่ห้าปีเพิ่ง โอ้โห
พ้นโทษออกมา เออ นั่นแหละแค่นั้นแหละนั่นแหละนะ เดี๋ยวก่อนฆ่า แต่ติดคุกสี่ห้าปี
เบื้องต้นดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย
โดยใช้อาวุธทำร้ายผู้ได้รับบาดเจ็บ